คุณผู้ชมดูต่อกันเลยนะคะอีกเรื่องหนึ่งในโลกโซเชียล
กรณีที่คนที่ขับรถกระบะส่งพนักงานในนิคมอุตสาหกรรมอมตะนคร
ถูกรถเก๋งมีการชักปืนออกมาขู่
เรื่องนี้เนี่ยนะคะล่าสุดคนที่ขับรถกระบะเนี่ยก็ได้แจ้งความต่อตำรวจแล้วนะคะ

คลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปวิดีโอที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ
มีรถเก่งที่เขาไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะ

หลังจากนั้นคนขับรถเก่งเขาก็ลดกระจกลงค่ะ
คุณผู้ชมแบบที่เห็นชักปืนออกมาขู่แบบนี้
กลายมาเป็นกระแสโด่งดังในสังคมออนไลน์ค่ะ
ล่าสุดนายฮิรันภัยอรันอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเป็นชาวจังหวัดสระแก้ว
คนที่ขับรถกระบะเขาแจ้งความ
ไปแจ้งความแล้วนะคะต่อพันธ์ตำรวจโทสมชายเมืองใย
สารวัตรสืบสวนสอบสวนสถานีตำรวจภูทรเมืองชนบุรีค่ะ
โดยนายฮิรันคนที่ขับรถกระบะก็เล่าว่าวันเกิดเหตุ
ขับรถไปรับพนักงานมาจากนิคมอุตสาหกรรมอมตะนคร
ไปตามถนนสุขุมวิทย์มุ่งหน้าเข้าเมืองชนบุรีค่ะ
เมื่อถึงหน้ามหาวิทยาลัยศรีปฐุม
ก็มีรถเก๋งคันนี้ขับปาดหน้า
จึงเปิดไฟส่งสัญญาณให้รู้ว่าเออทำแบบนี้อันตรายนะ
จู่คนที่ขับรถเก๋งลดกระจกลงค่ะ

นี่แหละจึงพยายามที่จะขับตามแล้วก็ใช้มือถือถ่ายภาพเอาไว้นะคะ
โดยคนขับรถเก่งก็สังเกตเห็นแล้วก็รีบขับรถหลบหนีไปค่ะ
ส่วนสาเหตุที่เข้าแจ้งความก็เนื่องจากไม่อยากให้คู่กรณีไปก่อเหตุแบบนี้กับใครอีก
โดยหลังจากที่ตำรวจได้รับแจ้งความแล้ว
เตรียมที่จะเรียกคนขับรถเก๋งอีกคันที่อยู่ด้านหน้าคันก่อเหตุ

นั่นแหละค่ะก็คาดว่าน่าจะรู้จักกัน
อกจากนี้ยังจะตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดโดยรอบเพิ่มเติมด้วย
เพื่อที่จะนำตัวคนขับรายนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อ
เพราะว่าที่ต้องเรียกคันหน้ามาเพราะว่าดูลักษณะเหมือนแบบ

ดูชะลอ ดูชะลอดูกั้นไว้นะครับ
ก็เรื่องนี้คนขับรถกระบะเขาบอกแบบนี้บอกว่า
ไม่อยากจะให้คนที่ขับรถเก่งไปทำแบบนี้อีก
เพราะว่าเชื่อเหลือเกินว่าจะต้องเกิดเหตุการณ์แบบนี้ในท้องถนนอีก
จึงเป็นการเตือนภัยแล้วก็ให้ระมัดระวัง
ให้เขามารู้ว่าเขาทำผิดซะนะครับ